ผู้ชายคนนี้เนี่ยนัดเคลียร์ใจกับเมียเก่าแต่ว่าพอไปเจอกันแล้วเนี่ยเขาเอาปืนไปด้วย
ก็เลยลั่นไกลปืนใส่เมียเก่าสามนัด ฝ่ายหญิงนี่เจ็บสาหัสนะครับ
ด้วยความอาจจะรู้สึกผิดเอาปืนกระบอกเดียวกัน
จ่อขมับแล้วก็ยิงตัวเอง ไปตายที่โรงพยาบาลนะครับอืม
สำหรับผู้ก่อเหตุและวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง
จับภาพและเสียงนาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้ครับ
เสียงปืนที่ดังสี่นัดครับสามนัดคือฝ่ายชายเนี่ย
ยิงเมียเก่าอีกหนึ่งนัดนัดสุดท้ายคือ
หนึ่งทุ่มสิบเจ็ดนาทีได้ยินเสียงปืนดัง

ไม่นานเสียงปืนนัดสองสามก็ตามมา
แล้วบางช่วงเหมือนมีเสียงคนตะโกนทะเลาะกันด้วย
จนกระทั่งเสียงปืนนัดสุดท้ายดังขึ้นอีกครับ
สิ้นเสียงปืนก็เนี่ยฮะ
ทุ่มสิบเก้านาทีโดยประมาณช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้
หลังเสียงปืนสิ้นสุดลงชาวบ้าน
แจ้งตำรวจสพปลวกแดงครับ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบทันที
ที่เกิดเหตุตอนแรกไปเจอเนี่ยมีสองคนเลือดอาบเต็มตัวครับ

พิกัดจุดเกิดเหตุชุมชนวังประดู่ครับ
ตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
พบร่างนางสาวสุภกรหรือว่านุ่นอายุสามสิบแปดมีแผลที่เอว
และอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้ชายนอนเลือดท่วมเหมือนกัน
คือนายพินชัยหรือว่าในหมีอายุ สี่สิบ
แผลของในหมีเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงกว่า
เพราะว่าอยู่ที่ขมับขวาเลยครับ
เจ้าหน้าที่นำทั้งสองคนส่งโรงพยาบาล
ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุไปเจอปืนไทยประดิษฐ์จุดสามแปด
ตกอยู่หนึ่งกระบอกนี่ครับ กระสุนถูกยิงออกไปสี่นัด
แล้วไปเจอปลอกกระสุนตกอยู่สี่ปลอก
ค้นรถกระบะของในหมีคนที่ยิง ซึ่งจอดอยู่ใกล้ๆกัน ค่ะ
ไปเจอไทยประดิษฐ์อีกหนึ่งกระบอกก็เก็บรวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐาน
นี่นะฮะปืนที่ยึดได้จากในรถแล้วก็ที่เจอที่ตกพื้น
แล้วก็ปลอกกระสุนต่างๆคนที่เขาเห็นเหตุการณ์บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวในหมีขับรถมาหาเมียเก่าก็คือนุ่น
คนที่โดนยิงแล้วทะเลาะกัน จับใจความได้ว่าเหมือนกับทะเลาะกัน
เรื่องหึงหวงนะฮะ เสียงปืนดังสี่นัดมารู้อีกที
สองคนนี้คือเจ็บสาหัสรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อนำตัวส่งโรงพยาบาล
นี่คือตอนที่พาในหมีมาถึงโรงพยาบาลนะครับ
ตอนแรกยังไม่ตายนะแต่ว่าด้วยอาการโคม่าแล้วก็โดนจุดสำคัญ
คือขมับของตัวเองปืนเจาะยิงระยะเผาขนเลยนะครับ
ในขณะที่ตัวของอดีตเมียเก่าเองก็ส่งมาที่โรงพยาบาลเช่นเดียวกัน
วันนี้พี่ตินักข่าวของเราครับคุณกิติศักดิ์ลงพื้นที่ได้วงจรปิดเป็นหลักฐานสำคัญครับ
ทุ่มสิบหกนาทีเก้าสิงหาคมคือภาพนี้ครับ
ก่อนเกิดเหตุ เดี๋ยวดูนะครับคุณขวัญคุณผู้ชม ค่ะ อืม
มอเตอร์ไซค์ที่เห็นถ้ามองไม่ทันให้ดูอีกครั้ง
ทุ่มสิบหกนาทีลูกศรสีเขียวหยุดภาพนิ่งเอาไว้ตรงนี้
พอจะเห็นอยู่นะครับขับมาด้วยความเร็วพอสมควร
หยุดภาพแล้วเลยจะได้ภาพตรงนี้ที่ลูกศรสีเขียวชี้อะภาพไปต่อ
เธอขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ สุภกรหรือนุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านร้านขายไข่ไก่คือร้านนี้
ถนนแม่น้ำคูขี่ไปเพียงคนเดียวแล้วมีกระบะของนายพินชัยหรือในหมีขับตามไป
ดูต่อฮะนี่ฮะ สีเขียวขับผ่านไปสีแดงกำลังจะขับไล่ตามมา นี่
ใกล้ๆกันนะครับในช่วงเวลานี้ ภาพไปต่อได้เลยครับเดี๋ยวกระบะจะมาแล้ว
นี่ฮะนี่ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว นี่นะฮะ รถกระบะมายังคงเป็นทุ่มสิบหกนาที
เพียงแค่ไม่กี่วินาทีครับ ก็ขับมาค่อนข้างเร็ว นะฮะพอหยุดภาพแล้วภาพมันเลย ค่ะ
อาจจะดูภาพไม่ค่อยชัดแต่ให้รู้ว่ารถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปก่อน
คือนุ่นขี่ไปคนเดียวและกระบะขับตามมาในระยะเวลาไล่เลี่ยกัน
ไปต่อครับ ไปถึงซอยทิศเชียน นุ่นเลี้ยวเข้าซอยเพื่อเข้าบ้านครับ
จังหวะนี้ภาพจะเห็นชัดนี่เลี้ยวเข้ามาในซอยแล้ว
กระบะของนายพิมชัยหรือนายหมีก็เลี้ยวตามมาติดเลยครับ
นี่คือแทบไม่ทิ้งห่างเลยนะฮะขับไล่ตามมาแล้วภาพอีกมุมหนึ่งก็จะเห็น
เข้ามามุมนี้แล้วเดี๋ยวพอเข้าไปในซอยภาพกล้องอีกมุมหนึ่งจะรับได้
แสงมันอาจจะมืดหน่อยอะพ้นภาพตรงนี้ไปก็เป็นมุมนี้ครับ

ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุบริเวณสนามย่า

คิงตรงจุดนี้ มีการเอาดินมากลบเอาไว้ และได้คุยกับนางสาวน้ำอ้อย
อายุ สี่สิบห้า ปีเธอเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ครับ
คุณน้ำอ้อยเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงของทั้งคุณนุ่น

จับใจความได้ว่าเป็นเรื่องหึงหวงปัญหาชายหญิง
แล้วในหมีก็พูดขึ้นมาว่ากูเอาจริง

หลังจากนั้นนางสาวสุภกรหรือนุ่นก็บอกว่า

แต่ในหมีไม่เชื่อใช้ปืนยิงใส่ร่างของนุ่น
ที่ชายโครงสองนัดจนล้มลงแล้วเอาปืนมายิงขมับตัวเอง
เพราะคิดว่านุ่นน่าจะตายแล้ว
เนี่ยครับ หลังจากปืนนัดแรกดัง
แล้วพอนัดต่อไปก็มีเสียงคนตะโกนกรีดร้อง อืม
แล้วหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์สลดขึ้น
วิ่งออกไปดูนะครับเห็นคนเจ็บตอนนั้นคือเลือดท่วมนอน
หายใจแผ่วอยู่สองคนที่สนามย่า ตอนที่ไปดูเนี่ยเขาบอกว่า

เพราะว่าพยานก็คือคนนี้คุณน้ำอ้อยเนี่ยบอก

คุณน้ำอ้อยบอกว่านุ่นเขาเอาเท้าไปเคลียร์
เอาเท้าไปเขียในหมีอะ

เพื่อเช็คว่าตายจริงหรือเปล่า

แล้วก็รีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้ฮะ
ผู้ชายเหมือนคล้ายชู้สาวนะคะว่า
ทำไมต้องเอาผู้ชายมา

เขาก็ชักปืนเข้ามาเนี่ยกูเอาจริง

รู้ทุกอย่างเขายังเรียกแฟนเขาเลยเอาเท้าอะ

ถามหนูว่าตายไหมหนูบอกยังไม่ตาย
แล้วหนูก็เลยออกมาจากที่เกิดเหตุไง

ส่วนตัวผู้ชายมีสติพูดได้ไหมพี่ ไม่ได้
แล้วพี่เพราะว่าเลือดเขาทะลักออกไง
หนูก็เห็นแล้วก็คือกลัว
คำบอกเล่าของคนเห็นเหตุการณ์คุณน้ำอ้อยคนนี้นะครับ

ชื่อว่าคุณพยาวหรือว่าคุณแตน
คุณพยาวหรือว่าคุณแตนเนี่ยอายุ
เป็นเมียคนปัจจุบันที่ในหมีคบอยู่
จากนี้ไปอย่าเพิ่งงงความสัมพันธ์นะครับ

ในหมีคบหาอยู่กับคุณแตน
อยู่กินกันฉันผัวเมีย
กินอยู่ด้วยกันกับคุณแตนประมาณสามปีครับ

คบหาอยู่กินกับคุณพยาวหรือคุณแตน
เมียคนปัจจุบันประมาณสามปีแล้ว

เคยเลิกรากันไปครั้งหนึ่ง

แล้วหวนกลับมาคบกันอีกครั้ง

แล้วเธอก็รับรู้มาตลอดว่า
หมีเนี่ยยังคงเฝ้าหวนคิดถึง

ด้านซ้ายของจอคนที่ โดนยิงจน บาดเจ็บ ค่ะค่ะที่ โดนยิง
ยังคงคิดถึงคุณนุ่นตลอดเวลา

บางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัว

ในหมี พาคุณนุ่นอดีตเมีย
ลูกสาวลูกชายมานอนที่บ้านกับคุณแตน
พาเมียเก่าลูกของเมียเก่ามาอยู่บ้านด้วยเดียวกันนอนด้วยกัน

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นว่าคนเจ็บโทรมาหาในหมีบอกว่ากลับมาแล้วนะ
แล้วก็บอกว่า นุ่นรออยู่ที่บ้านนั่นแหละเดี๋ยวจะไปหา
หลังจากที่นุ่นโทรมาในหมีก็เลยตอบกลับไปว่าให้รออยู่ที่บ้านเดี๋ยวจะออกไปหา
แล้วก็ชวนว่าไปขึ้นรถไปด้วยกัน
ชวนคุณแตนนั่งรถมาเป็นเพื่อน
ระหว่างนั่งรถมาเนี่ย คุณแตนเมียคนปัจจุบันบอกว่า
ผัวฉันพูดขึ้นมาประมาณว่ามึงตายแน่เธอก็ตกใจ

ในหมีเหมือนจะโกรธ เพราะเห็นว่าในหมีบอกว่า ค่ะ
นุ่นชอบขอเงินคนนั้นคนนี้แล้วชอบคบผู้ชายไม่เลือก
นี่คือสิ่งที่ ในหมีเคยเล่าให้กับคุณแตนฟัง
ไปถึงที่เกิดเหตุครับตัวในหมีก็เลยเรียกเมียเก่าออกมา
เคลียร์ปัญหาที่ค้างคาคุยกันได้สักพักหนึ่ง
ฝ่ายหญิงพยายามจะเดินหนีแต่ว่าตัวในหมีเนี่ย
ชักปืนจ่อยิงสามนัดหันปลายกระบอกปืน
ยิงขมับตัวเองหนึ่งนัดแล้วก็ล้มฟุบลงกองที่สนามย่า

รู้ไหมว่าเขาถึงขั้นแบบพกปืนมาแบบเตรียมจะ
ทีนี้ หนูไม่รู้ว่าเขามีอาวุธมา ไปไหนเขาเขา
เขาก็ไม่เคยพกเคยอะไรนะหนูก็ไม่รู้เรื่องของเขาแล้วของคนนี้
เขาแค้นเรื่องเมียเขาว่าเมียเขาว่าเอาผู้ชายมาจังหวะวันนั้นเขาไปบังเอิญไปเจอเมียเขา เออเขา
รถปิกอัพเลยไอ้เช้าเจอว่ามีผู้ชายนอนกกอยู่กับเมียเขาแค้นอะไรนั้นเนี่ยแค้นเรื่องเมียเขา แอบมีคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาจับมันแค้น
มานานแล้วเขาบอกเขารักเมียเขาอยู่เขาบอกว่าอยู่กันมาเขามีลูกมาด้วยกันว่าอย่างนี้ เคยถามเขาไหมพี่หมีพี่หมีรักหนูบ้างไหม เขาก็บอกเขาว่าทำไงนะแต่เมียเขารักเขา
ว่ารักนะ ส่วนเมียเก่าคือคุณนุ่นเนี่ย คุณแตนบอกว่าเขาเคยพูดว่า เป็นความรู้สึกสงสารฮะ อืม อืม ก็ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับเพราะว่าขนาดคุณแตนเองก็บอกว่าไม่รู้ว่าเขาพกปืนไปด้วยที่ผ่านมาก็ไม่ ได้พกอะไรแบบนี้นะ อืม
ล่าสุดครับอย่างที่บอกว่าในหมีเนี่ยด้วยความที่ใช้ปืนกระบอกเดียวกันจ่อขมับยิงตัวเองอาการสาหัสสุดท้ายตายที่โรงพยาบาลนะครับ ในขณะที่คุณนุ่นเมียเก่าของคนก่อเหตุยังคงอยู่ในการรักษาของคุณหมอแต่อาการก็ยังโคม่า ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่วัดคลองพลูครับที่หนองใหญ่ชลบุรีค่ะ ครอบครัวนำร่างในหมีไปประกอบพิธี
สอบถามคุณศิลาเงินอายุ สิบเก้า เป็นลูกสะใภ้ของในหมีกับคุณนุ่น บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
พ่อผัวไม่เคยมาเล่าหรือว่าปรึกษาปัญหาอะไรให้ฟังต่างคนต่างใช้ชีวิตไม่ได้อยู่ด้วยกันนานๆ
ที่พ่อผัวเนี่ยก็คือในหมีจะโทรมาพูดคุยกับลูกชาย
สำหรับตัวในหมีแล้วก็คุณนุ่นทั้งคู่เลิกรากันมานานแล้ว
เธอก็จะเรียกพ่อเนอะเพราะว่าเป็นพ่อผัวใช่ไหม ค่ะ
พ่อหมีกับแม่นุ่น เลิกรากันมานานแล้ว
แต่ก็ยังไปมาหาสู่ด้วยกันอยู่บ้างและที่ผ่านมาไม่ได้เห็นว่าจะหึงหวงอะไรนะ
ทั้งคู่ต่างก็มีคู่ชีวิตใหม่กันหมด
แล้วจนกระทั่งไปทำงานอยู่ใกล้กันคงจะมาเจอกันไปมาหาสู่กันบ่อย
แล้วกลายเป็นความหึงหวงแล้วก็ก่อเหตุขึ้น
ลูกสะใภ้ของ พ่อหมีและแม่นุ่นเล่าแบบนี้ฮะ
นั้นเขามาหาลูกชายเขาก็เขาก็มาด้วยกันมารถกระบะด้วยกัน
ตอนนั้นสถานะเขาเลิกหรือยังคะที่มาหา เลิกกันแล้วนะคะ
เลิกกันแล้วแต่ว่าเขามาหาด้วยกันมาด้วยกันมาหาลูกชายเขา
แล้วท่าทีที่ตอนมาด้วยกันแบบมีแบบ ก็ปกตินะคะ
ไม่มีทะเลาะไม่มีพูดถึงห่วงอะไรแบบนี้ ไม่มีค่ะ
ลูกสะใภ้อัปเดตอาการของแม่สามีนะครับก็คือคุณนุ่นที่บอกว่าตอนนี้ยังอยู่ในความดูแลของคุณหมอ
ก็ยังต้องเฝ้าอาการอย่างใกล้ชิดอยู่ที่ ไอ ซี ยู นะครับ โคม่านะฮะ ห้าสิบ ห้าสิบ
สภาพจิตใจของสามีของเธอเองก็ยังย่ำแย่ดังนั้นเดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
จะรายงานให้ทราบต่อไปครับ โหดมากนะคะเอาคุณผู้ชมคะมา